ท้ายกันไปนะครับด้วยความยอดเยี่ยมนะครับ
ของทวนาเมนต์อีกหนึ่งรายการของฟุตบอลนั่นก็คือฟุตบอลนักเรียนไทย
ซึ่งถือว่าเป็นรายการแจ้งเกิดของนักเตะหลายคน
ก่อนที่จะก้าวสู่ทีมชาติอย่างเต็มตัวนะครับ
ไปตามเรื่องนี้กันหน่อยผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นของบรรดานักเตะทีมนักเรียนไทยทั้ง ยี่สิบ คน
ซึ่งผ่านการคัดเลือกจากนักเตะดาวรุ่งทั่วประเทศกว่า แปดร้อย คน
แสดงได้ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่ต้องการใช้เวทีนี้
แสดงศักยภาพในการแจ้งเกิดบนเส้นทางสายลูกหนัง
ศึกฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
แชมป์เอเชียที่ประเทศอินเดีย
อาจารย์ทองสุขสัมปะหังสิทธิ์กุญสือมากประสบการณ์
ที่มารับหน้าที่ขัดกล่าวฝีเท้าให้กับนักเตะชุดนี้
ได้พูดถึงนโยบายของกรมพละศึกษา
เน้นเปิดกว้างให้กับเยาวชนทุกคน
ได้มีโอกาสรับใช้ชาติในนามทีมฟุตบอลนักเรียนไทย
แม้ความนิยมและมนต์ขลังอาจไม่เท่าในอดีตที่ผ่านมาก็ตาม
ทางอธิบดีกรมภาระเนี่ยท่านปัญญาหาลำยวงเนี่ย
ก็บอกว่า ให้โอกาสเด็กทุกคนในประเทศไทยเลย
โดยเฉพาะหนึ่งบอลนักเรียนอายุสิบแปดของกรมภาระ
อันที่สองเนี่ยพวกเยาวชนที่เล่นของกกท.
อันที่สามนักเรียนเขตการศึกษา
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือพวกที่มีฝีมือแต่ไปอยู่ในโรงเรียนที่

ตอนนั้นติดสิบห้าปีครับ
ครับแล้วก็เขาเราไปได้แชมป์มาอย่างนี้ครับ
เขาก็เลยให้เรามาคัดรอบที่สองเลย
ดรวินิตจันมนตรีผู้อำนวยการสำนักการกีฬากรมพละศึกษายอมรับว่า
กรมพลักษึกษายังคงให้ความสำคัญกับฟุตบอลรายการนี้
หลังส่งทีมเข้าร่วมต่อเนื่องถึง สี่สิบหก ครั้ง
ถูกประสงค์สำคัญคือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
นักกีฬาทุกคนจะได้สัมผัสถึงการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละเชื้อชาติ
โดยมีกีฬาฟุตบอลเป็นสื่อกลาง
หวังว่านักเตะทีมนักเรียนไทยชุดนี้จะสร้างผลงานได้ตามเป้าที่วางไว้
ต ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงาน